ไปตามคดีของคุณตาประชันค่ะ
ถ้าจำกันได้ข่าวนี้ก็คือคุณตาประชันเนี่ยถูกคนร้าย
เอาปืนแก๊ปยิงแล้วเอามีดปาดคอ
อาการสาหัสเลยนะคะล่าสุดจับคนร้ายได้แล้ว
คนร้ายบอกก่อเหตุเพราะว่าคุณตายืมเงินไปแล้วไม่คืน
แล้วตอนที่ตัวเองติดคุกเนี่ยก็มาเกาะแกะกับภรรยาของตัวเอง
ก็เลยก่อเหตุนี้ขึ้นนี่แหละค่ะนายชัยยาตะนา
อายุสามสิบหกปีคนนี้ถูกจับได้เมื่อคืนค่ะ
ที่บ้านของเพื่อนเขาในตำบลแม่โป่งดอยสะเก็ดเชียงใหม่
ก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ซึ่งเขาสารภาพบอกว่าเขากินเหล้ากับภรรยาอยู่ที่บ้าน
แล้วนายประชันมาร่วมวงด้วยเขาก็เลยทวงเงิน
ที่นายประชันเคยยืมไปนะคะจนกลายเป็นว่ามีปากเสียงกันนะคะ
ก็ก็ชกต่อยกันหลังจากนั้นตัวเองเดินกลับไปที่บ้าน
พอไปถึงที่บ้านภรรยาบอกเนี่ยตอนที่เธอติดคุกเนี่ย
ตาประชันเนี่ยก็มารังแก่ตัวเองก็เลยโมโหนะคะ
หยิบปืนอัดลมกับมีดไปยิงตาประชันหนึ่งนัด
แล้วก็ตามไปแทงในบ้านหลังจากนั้นตัวเองก็กลับบ้านนะคะ
ไปนอนกับภรรยารุ่งเช้าหนีเข้าป่าจนกระทั่งถูกจับกลุ่มนะคะ
ถามว่าแทงไปกี่ครั้งตัวเองบอกไม่รู้
เพราะว่าตอนที่ทำเนี่ยโมโหนะคะ
หลังจากที่ทำแผนเสร็จค่ะน้องสาวของนายชายา
ก็มาให้กำลังใจพี่ชายแต่ว่าตำรวจก็นำตัวกลับไปสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพักนะคะ
แล้วประวัติของนายชายาเนี่ยคืออย่างที่บอกค่ะเขา
เขาเคยเข้าคุกมาก่อนก็ถ้าไปดูประวัติก็ค่อนข้างจะโชคโชนนะคะ
เคยก่อเหตุฆ่าพ่อเลี้ยงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตอนนั้นอายุ สิบเจ็ด ปี
แล้วก็ข่มขืนแม่แท้ของตัวเองเมื่อปีหก
เพิ่งจะพ้นโทษออกจากคุกมาเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานี้เองนะคะ
ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่สอบปากคำแล้วก็บอกว่า
เจ้าตัวสารภาพบอกไม่ได้ตั้งใจที่จะปาดคอลุงชันแค่อยากจะให้หลาบจำเท่านั้น
บอกว่าที่ทำก็เพราะว่าลุงเนี่ยยืมเงินไปทวงแล้วก็ไม่ให้คืน
แล้วตอนที่จำคุกก็มาเกาะแกะภรรยา ก็ขอโทษลุงชันกับครอบครัวด้วยค่ะ ไม่มีครับ เราตั้งใจที่จะฆ่าเขาหรือเปล่า ไม่ได้ตั้งใจครับ ทะเลาะกันเรื่องเงินเหรอคะ เรามีอะไรที่บาดหมางกับเขาคะ แล้วเรื่องที่เขามีความเกี่ยวพันกับแฟนเราอะค่ะ ครับ ไม่ได้ เจตนาจะฆ่า
จะย่างหมอกหลับอย่างนี้ครับ อ่า
ตำรวจบอกว่าผู้ต้องหาอ้างว่าทะเลาะกับคนเจ็บ
เรื่องเงินที่เคยยืมไปนะคะแล้วก็เคยถูกคนเจ็บทำร้ายหลายครั้งนะคะ
สู้ไม่ได้ก็เลยแค้นฝังใจรวมถึงค้างคาใจด้วยว่า
มาคุยกับภรรยาตอนที่ตัวเองติดคุก
แต่ตำรวจบอกว่าดูจากบาดแผลแล้วเนี่ยเป็นการกระทำที่รุนแรง
และผู้บาดเจ็บก็สูงอายุด้วยถือว่าเป็นพฤติกรรมที่โหดเยี่ยม
ก็แจ้งข้อหาพยายามฆ่านะคะแล้วก็จะให้พนักงาน

เนื่องจากเพิ่งพ้นโทษออกมาไม่นานแต่กลับมาก่อเหตุรุนแรงอีกนะคะ
รอดเพื่อนของนายชายาบอกว่านายชายาเนี่ยโทรมาหาสามครั้ง
เขาก็เลยเกลี้ยกล่อมจนนายชายายอมมาหาที่บ้าน
แล้วก็ถูกตำรวจจับกลุ่มที่นี่นั่นแหละค่ะ
ตอนนี้อาการของคุณตาประชันนะคะยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
อดเครื่องช่วยหายใจแล้วแต่ว่ายังพูดไม่ได้
เพราะว่าที่คอเนี่ยเป็นแผลชะกันรวมไปถึงแผลที่ข้อมือด้วยค่ะ